คุณผู้ชมคะมาดูคดีการหายตัวไปของนายสมชายนีลภัยจิต
นักกฎหมายและนักต่อสู้เรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะผ่านมา สิบเอ็ด ปีแล้วครับ
แล้วก็ล่าสุดมีมติจากทางคณะกรรมการคดีพิเศษบอกว่า

เพราะว่า สิบเอ็ด ปียังไม่มีหลักฐานอะไร

จนทำให้ภรรยาค่ะก็คือนางอังคณานีรภัยจิตนะคะ
ค่ะ นางอังคณานีรภัยจิตภรรยาของนายสมชายนีรภัยจิต
อดีตประธานชมรมนักกฎหมายมุสลิมและนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน
ยื่นหนังสือต่อพันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ในการยุติการสอบสวนคดีการหายตัวไปของนายสมชาย
หลังคดีนี้ไม่มีพยานหลักฐานเพิ่มเติมและไม่มีผู้กระทำความผิด
อังคณามองว่าคดีการบังคับให้สูญหายเป็นคดีอาชญากรรมต่อเนื่อง
กว่าจะพบผู้สูญหาย
ประกอบกับพระราชบัญญัติการป้องกันและปราบรามการทรมาน
และการบังคับบุคคลให้สูญหาย

พร้อมเรียกร้องให้พนักงานสอบสวนให้ความยุติธรรม
กับครอบครัวผู้เสียหายแม้จะไม่พบศพก็ตามค่ะ
กรณีสมชายเนี่ยหายังไงก็ไม่พบศพหรอก
เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษพนักงานสอบสวนคดีนี้ทราบดีว่า
ตำรวจที่อุ้มฆ่าสมชายเนี่ย เผาทำลายศพจนไม่เหลืออะไรให้หานะคะ
ดังนั้นเนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษต้องหาแนวทางอื่น
ในการที่จะคลี่คลายคดีต่อให้ไปหายังไงก็ไม่มีไม่มีให้เห็นหรอกค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคดีที่ไม่มีศพแล้วให้ความยุติธรรมไม่ได้เนี่ย
ต่อไปคดีอุ้มหายอุ้มฆ่า ของเหยื่อในสังคมไทยเนี่ยจะทำไงต่อไปค่ะ
ซึ่งทางพันตำรวจเอกภัยศิษฐ์ยืนยันว่าสำหรับคดีนี้
เพื่อให้ได้ตัวผู้กระทำความผิดแต่พอเวลาล่วงเลยมานานกว่าสิบเอ็ดปีแล้ว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าสืบสวนต่อไปได้และหากมีพยานหลักฐานใหม่